สำหรับครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเชื้ออยู่
เขาก็มีการแยกตัวออกมา
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะคุณแม่
คุณแม่เป็นคุณยายนะคะของครอบครัวนี้

หลังจากนั้นค่ะบรรดาลูกสาวลูกเขยแล้วก็หลานอีกสองคน
ก็จะต้องแยกออกมาอยู่แล้วก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
แต่ครอบครัวนี้เขาบอกว่ายังไม่ทันได้เตรียมตัวเลย
เข้าระบบการกักตัวแล้วตอนนี้ค่ะเดือดร้อนเป็นอย่างมากเลย
อาหารน้ำดื่มพ่ออ้อมนม
ของลูกของหลานทั้งสองคนเนี่ยไม่มีเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข่าวค่ะก็ลงพื้นที่ไปหาเลยนะคะ
จุดนี้เป็นบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง ซอยด่านสำโรง ห้าสิบสี่ หมู่ที่ สิบ
ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรประการ
ที่ต้องอ่านรายละเอียดแบบนี้เผื่อคุณผู้ชมนะคะอยากจะไปช่วยเหลือเนี่ย
บ้านนี้หน้าบ้านเป็นลักษณะนี้
คุณผู้ชมเอาของที่ที่ฉันจะอ่านต่อไปนี้ซึ่งเป็นของใช้จำเป็นเนี่ย

ทีมข่าวของเราค่ะไปเจอฝั่งสามีนะคะในโจ
ฝั่งพันรยาชื่อนางนางสาวสร้อยจริน
และลูกชายสองคนหก ขวบกับ อีกแปด เดือน ค่ะ ตอนแรกแม่ก็ขับรถ ตุ๊กๆอะค่ะ

โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ดีใจอย่างมากเลยค่ะ
แต่ไม่กล้าออกมายืนคุยใกล้กับนักข่าว
ยืนอยู่ห่างแล้วก็บอกคุณนักข่าว
อย่าเข้ามาใกล้ครอบครัวเราอยู่ในระหว่างการกักตัว สิบสี่ วันค่ะ
ฝั่งภรรยาเล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอนะคะ
ชื่อว่านางปอลิศ รอดทัพทิม

นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะ
เข้าโรงพยาบาลไปสองวันแล้ว
สาเหตุคือแม่ขับรถตุ๊กรับจ้างแถวสำโรง
แล้วช่วงเดือนธันวาคมไปเล่นการพนันกับเพื่อน
ที่บ่อนแห่งหนึ่งถนนเทพารักษ์แปดสิบสอง
หลังจากกลับมาบ้าน หนึ่งถึงสอง วัน

พอไปตรวจที่โรงพยาบาลติดเชื้อโควิดค่ะ
โรงพยาบาลเอาตัวแม่เข้าสู่กระบวนการรักษาทันที
ครอบครัวของตัวเองรวมสี่คนไปตรวจหาเชื้อออกมาเป็นลบ
แต่เพื่อความไม่ประมาทก็เลยกักตัวสิบสี่วัน
แต่ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนลำบากมาก
สามีปกติจะไปขับรถตุ๊กรับจ้าง
แต่พอกักตัวออกไปทำงานไม่ได้ค่ะ
มีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้นะคะ
และตอนนี้ค่ะอาหารก็ออกไปซื้อลำบาก

นมให้ลูกแปดเดือนเนี่ยที่อุ้มอยู่เนี่ยก็ไม่มีออกไปซื้อไม่ได้
อ้อมเด็กก็หายากค่ะ
ก็เลยฝากสื่อนะคะบอกต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้มาดูแลช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ
ไปถามเพื่อนบ้านค่ะชื่อวนายวิเชียนนกดีนะคะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าบ้านอยู่ติดกัน

หน้าบ้านก็แทบจะติดกันร่วมกันอยู่แล้ว
เขาบอกว่าบ้านเขาเองก็มีเด็กเล็กอยู่
พอข่าวออกมาแบบนี้ก็เลยแอบกลัวแหละ
อยากจะให้เทศบาลด่านสำรงออกมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคให้หน่อยนะคะ
นอกจากพ่นในบ้านพ่นหน้าบ้านแล้ว

เพราะเป็นรถที่ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าใช้ประจำ
ตัวเองกับภรรยาไม่ได้ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล
แต่เฝ้าสังเกตอาการอยู่เช่นเดียวกัน
อยู่ในที่บ้านกักตัวอยู่ที่บ้าน

ให้ห่างคุณตาคุณยายให้ออกไปเล่นไกลค่ะ
ก็โทรถามอาการอีกว่าแม่เป็นยังไงบ้าง
เขาบอกเขาบอกว่าเป็นโควิดติดโควิด
อันนี้เราก็เลยถามว่าแล้วเป็นยังไง
แล้วตัวสี่คนที่อยู่มีกี่คนในบ้านนี้ตอนนี้
ก็บอกว่าสี่คนมีลูกแปดเดือนคนนึง

แล้วก็ตัวแฟนเขากับตัวเขาตัวอ้อม
หนูก็เลยถามว่ามีอะไรกินไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้

ก็เลยเอาข้าวเอาข้าวสารเอามาม่าเอาไข่
เอานมมาให้เด็กก็เอาขนมมาให้เด็กทาน